สายไฟในกรุงเทพมหานครครับ
มันช่างระโยงระยางได้ยุ่งเหยิงติดระดับโลก
จนเรียกว่าดาราระดับโลกเนี่ย
เวลามาเนี่ยเขาก็ต้องมาถ่ายรูปไปลงกัน
เรียกว่าไม่รู้เป็นชื่อเสียหรือว่าชื่อเสียงนะครับ

ล่าสุดยามาพีคนญี่ปุ่นก็มาถ่ายอีกนะครับ

มีโครงการจะทำเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
จัดให้เป็นระเบียบหรือว่าลงดินยังไงบ้าง

จะทำได้รวดเร็วแค่ไหนครับ

บอกเลยว่าสายสื่อสารสายไฟฟ้าเนี่ย
มันเป็นเรื่องเห็นแล้วมันชวนหงุดหงิดจริงๆ

ของ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
ที่เกี่ยวอยู่กับบนเสาไฟฟ้า
บางครั้งเขาก็ทำสัญญากับการไฟฟ้า

อย่างนี้ถ้าเกิดเอาสายไฟฟ้าลงดินเนี่ย
ฝากสายสื่อสารเอาลงไปด้วยได้ไหม

อำนาจทำไม่ได้ก็จริงแต่ประสานได้

มันมองดูว่าเหมือนไม่ยาวเท่าไหร่นะ

ถ้ายืดระยะทางออกไปเนี่ยไกล สองร้อยห้าสิบ กิโลเลย
แต่ว่ามันพี่น้องประชาชน

สามเดือนเนี่ยมีนักดาราหนังดาราฝรั่งหรือไงไม่รู้
มาเมืองไทยแล้วก็เขาพูดถึงว่าสายสื่อสารลงมา ผมในฐานะของ พ่อเมืองอะอายไหม
อายอะอาย อายมันไปข่าวไปออกทั้งทั่วโลกเลย
ผมก็เลยมาคิดว่าจะต้องเอาสายสื่อสารเนี่ยลงดินให้ได้ลงดินได้ทั้งหมด
ถึงแม้เราจะไม่มีอำนาจนะแต่เราก็ประสานนะค่อยๆประสาน ที่คนที่เกี่ยวข้อง
อย่างอย่างกรณีของของไอ้ เบื้องต้นที่เราทำได้อย่างที่ฝรั่งมันมา เบื้องต้นที่เราทำได้ก่อน
เราก็สั่งให้ผู้อำนวยการเขตเนี่ย รวบขึ้นไปก่อนที่มันห้อยระยงระยางเนี่ย
ที่แบบเหมือนคล้ายตกท้องช้างอะรวบขึ้นไปก่อน แต่ผมยืนผมเคยถามกับการไฟฟ้า

เขาบอกว่า โครงการเขายี่สิบปี ถ้ายี่สิบปีเนี่ย มันมันปัญหาตรงนี้มันจะต้องแก้ให้เร็วกว่านั้นได้
ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมกลับมาใหม่คราวนี้ ภายในสามปีเนี่ย
จะต้องจบจะต้องจบต้องเอาลงดินให้หมดเพราะว่ามันเป็นหน้าเป็นตาของประเทศชาติเลยนะ
มันเป็นเรื่องที่น่าอับอายขายหน้ามากเลยนะในในการที่เราเอากลับมาไม่ได้นะ
คือการรวบสายอย่างเดียวเนี่ยพอไหมมันไม่พอ
แต่อำนาจหน้าที่เรามีเท่านั้นนะมีเท่านั้น ถ้าเราทำได้
ผมผมเนี่ยทำตัวอย่างไปแล้วได้ระยะทางหนึ่งแล้วเอาลงไปแล้วนะ
จะเห็นได้ว่าเราทำไปแล้วเนี่ยอยู่ประมาณสัก สิบแปด เส้นทางแล้ว
ที่เอาลงไปแล้วนะแต่เราต้องเอาลงอีกต้องลงให้หมดไม่ได้นะครับ
อัศวินกลับมาเป็นผู้ว่าอีกครั้งหนึ่งอะนาเน็กสบายใจได้
ว่าไอ้สายสื่อสารที่รกรุงรังเนี่ยนอกจากมีปัญหาเรื่องรกรุงรังแล้วเนี่ย
ไฟไหม้ต้นไม้ขึ้นไม่ได้อีก
ที่พอทำได้คือพรบความสะอาดกับพรบทางหลวง
สองตัวเนี้ยให้อำนาจเราในการไปเจรจาต่อรอง
แล้วผมว่าเราเริ่มโครงการได้เลยที่เอาสายเคเบิล

ไม่ได้ใช้งานแล้ว เป็นสายทองแดงเก่า
ที่คนแอบมาวางไว้ผมผมเชื่อว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะโละทิ้งได้
แต่ว่ามันต้องเอาคนมารวมกันเพราะไปตัดผิดเส้นก็ซวยเหมือนกัน
จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดรวบอันนี้คือรถราคาไม่แพง

อีกขั้นตอนหนึ่งฟ้าแล้วฟ้าก็ลง ทั้งหมดเนี่ยง่ายสุดแก้ได้เร็วด้วย
ฟุตบาทเนี่ยเป็นของกทมเป็นอำนาจของผู้ว่าอยู่แล้ว
ไฟฟ้าเราจะมาปักสายปักเสาลงที่ฟุตบาทก็ต้องผ่านกทม.
ถ้าเราแก้ง่ายๆเลยนะครับให้สัมปทานเอกชนไปเลย
เราไม่ต้องใช้งบ ให้เขาทำท่อทำรางระบายน้ำ
แล้วเขาเป็นคนเอ้ยโทษรางรางใส่สายไฟทั้งหมดเนี่ย
เขาเอาลงมาแล้วเขา เก็บค่าบริการ แทนที่ไปให้การไฟฟ้ารับบริการไป ครับ อืม
เพราะว่าฟุตบาทเป็นของกทมนะครับ
นึกภาพไหมฮะทำรางนี่ลงไปเลยให้เอกชนลงทุนมันเร็วกว่า
ถ้ากทมมาทำต้องจัดซื้อจัดจ้างยุ่งยาก
แล้วเราได้เปอร์เซ็นต์แบ่งด้วย เท่ากับเอกชนเป็นคนลงทุน
เอาสายทั้งหมดลงแล้วจะทำได้เร็วมากเลย
และไม่ต้องใช้งบทำได้ทันทีนะเรื่องนี้นะครับ
ครับ นั้นเราก็ประสานกับทั้งการไฟฟ้านครหลวงนะครับเอามาร่วมกัน
ส่วนของไฟฟ้าเขาจะลง ยี่สิบ เมตรก็ลงไป
แต่ส่วนสายเคเบิลสายสื่อสารทั้งหมด
ให้สัมปทานเอกชนลงทุนทั้งหมดเลย
ผมว่าภายในสี่ปีเกลี้ยงเลยครับไม่มีเหลือ
ก็เหมือนอย่างที่ท่านอัศวินกับทางพี่ชาติชาติได้เรียนนะฮะว่า
เรื่องสายสื่อสารมันเป็นเรื่องของหลายหน่วยงานด้วยกัน
แล้วก็มันมีทั้งการไฟฟ้าทั้งสายที่เป็นสายเคเบิลต่างๆ

แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันใช้งบประมาณเยอะแล้วก็ต้องค่อยทยอยทำไปนะครับ
เพียงแต่ว่าในระหว่างที่ยังไม่ลงเนี่ยตอนตอนจะทำลงเนี่ยถ้าถ้าให้ดี
ควรจะต้องคุยทั้งหมดทั้งระบบการประปาหรืออะไรให้มันเจาะทีเดียว

เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เส้นใหม่ๆที่จะทำเนี่ยคุณจะต้องคุยเรื่องสาธารณูปโภคให้ลงทีเดียวกัน
เพื่อป้องกันการเจาะการลื้อซ้ำซากของของหลายหน่วยงานนะครับ
ทีนี้ในส่วนที่มันยังไม่สามารถทำได้
เพราะด้วยต้องรออยู่ในคิวหรือต้องใช้เงินเนี่ยสามารถรวบได้นะครับ
คือการรวบเนี่ยแต่ว่ากทมทำเองไม่ได้แน่ถึงจะมีอำนาจ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเส้นไหนมันใช้อยู่หรือเส้นไหนยังไม่ใช้
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีการคุยกันของของทุกหน่วยงานที่ที่เกี่ยวข้องมาดู
เพราะว่าคนที่จะชี้ได้ว่าสายนี้ตัดได้สายนี้เก็บได้เนี่ย
ก็เป็นหน่วยงานอื่นอย่างเช่นการไฟฟ้าหรือว่าทางกสทชนะครับ